ดูข่าวนี้ก่อนคุณผู้ชมข่าวที่คุณดาวจะเล่านี่ก็น่ากลัวเหมือนกันเนอ
ใช่ค่ะเรื่องของไม้กั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจุดนั้นไม่มีสัญญาณไฟ
เป็นไม้กั้นทางรถไฟนะคะต้องดูให้ดีนะ
ซ้ายมองขวาแล้วมองซ้ายซ้ำอีกทีแล้วกันนะคะเพื่อความแน่ใจ
เพราะว่าที่จังหวัดแพร่ค่ะผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเข้าไปฝ่าไม้กั้นเข้าไป ถูกชนก่อนลากไปไกลสิบห้าเมตร
แล้วรถไฟเหยียบซ้ำอีกทีค่ะเสียชีวิตคาที่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางข้ามรถไฟห้วยกูด
ใกล้กับสถานีรถไฟเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ

ตำรวจภูทรเด่นชัยไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
พบร่างของนายวัญชัยปลายเดี่ยวอายุหกสิบสามปี

สภาพแขนขาหักคอหัก
เสียชีวิตบนรางรถไฟค่ะ
อกจากนี้พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
เสียหายทั้งคันกระเด็นไปไกลกว่าสิบห้าเมตร
หลังจากที่ไปชนกับรถไฟขบวนที่หก
เป็นรถไฟบรรทุกน้ำมันมาจากสถานีบ้านป๊อกแป๊ก
สระบุรีมุ่งหน้าเชียงใหม่นะคะ
ญาติผู้ตายเล่าว่าในวันชัยพิการแขนซ้าย

ก่อนเกิดเหตุไปรับจ้างทำงานในหมู่บ้านบวกโป่งที่อำเภอสูงเม่น
พอเสร็จงานกำลังจะกลับบ้านค่ะแต่มาถูกรถไฟชน
นายนิพนธ์ศรีใสนะคะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่า
เล่าแบบนี้เขาบอกว่าเขาพาหลานมานั่งดูขบวนรถไฟเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รถไฟเอาไม้กั้นลงค่ะ
มีรถยนต์หลายคันเขาจอดแล้วจอดรออยู่ที่ด้านหลังไม้กั้น
เพื่อให้ขบวนรถไฟผ่านไปก่อน
ระหว่างนั้นผู้ตายค่ะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วพยายามขี่รถจักรยานยนต์อ้อมไม้กั้น
เพื่อจะข้ามรางรถไฟ ตอนนั้น ก็ไม่ทัน
ตัวเขาเองนะนั่งดูอยู่พยายามตะโกนบอกค่ะ
รถไฟกำลังจะมารถไฟกำลังจะมาอย่าเข้าไป

เป็นจังหวะที่รถไฟก็กระชั้นชิดนะคะ
กระชั้นชิดพอดีทำให้เกิดชนกันแบบนี้
หลังเกิดเหตุทีมกู้ภัยนำศพของนายวัญชัย
ส่งไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย
เพื่อให้แพทย์ชันสูตรอีกครั้งค่ะ

ใช่แล้วมอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กนะ